เพราะว่ารายการใหม่ของเราอีกหนึ่ง

กับรายการแม่ว่าได้นั่นเองค่ะ

กับรายการเอาใจคุณแม่บ้านชื่อว่า

มีสามพิธีกรโอ้โหฟังชื่อแล้วน่าดูมาก
คุณหนิงปณิตาแพทย์นับประพา

มาเมาส์มอยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
งานนี้มีเฮแน่นอนคุณแม่ทั้งสาม
จะพาลุยพาบุกร้านเด็ดร้านดัง
สารพัดเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

ไม่ควรทำแล้วแม่จะไม่ปลื้ม

ดูครบจบทุกเรื่องบอกเลยว่า

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

แม่ว่าได้ เป็นหนึ่งในสมาชิกแม่ว่าได้นะคะ ค่ะนี่
ใช่แล้วรวบรวมอะไรที่ว่า

รายการไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิน
เรื่องที่แบบผู้ชายอย่าทำนะ

แม่ขอร้องช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นช่วงที่
ช่วงเอาใจคุณหญิงกับแฟนนะคะหรือว่าไง
เอาใจคุณผู้หญิงที่อยู่ที่บ้าน
จินอยู่ที่บ้านต้องเปิดดูเลยนะคะ

นี่ตอนทำรายการนี้นึกถึงหน้าสามีไหมคะ

ทางแม่แพทย์ก็ชอบยั่วยุปั่นปลุกปั่น

แม่ว่าได้เจอกันแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ